คุณผู้ชมคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการค่ะ
พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องของอาชีพ
เรื่องของปัญหาปากท้องของประสบกรณิกรนะคะ
พระองค์มีพระราชดำริให้สร้างเขื่อนขุนด่านปราการชน
เพื่อแก้ไขปัญหาอุทธกภัยและพัฒนาดินค่ะ
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องของการศึกษา
พระองค์พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้สร้างโรงเรียน
และพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดโรงเรียนด้วยพระองค์เอง

โปรดติดตาม
นักเรียนโรงเรียนนวมราชานุสรณ์กว่า เจ็ดร้อย คน ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
หลังร้องเพลงชาติและสวดมนต์ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
สร้างโรงเรียนแห่งนี้ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน
ครั้งเสด็จพระราชดำเนินยังวัดวังกระโจม เพื่อทรงประกอบพิธียกช่อฟ้าพระอุโบสถ
และพระราชทานชื่อโรงเรียนว่า นวมราชานุสรณ์ มีความหมายว่า
ที่ระลึกของพระมหากษัตริย์ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้
นับเป็นช่วงเวลาอันปลื้มปิติของชาวนครนายกอีกครั้ง
เมื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดอาคารเรียน
โดยมีนักเรียนรุ่นแรกจำนวนร้อยคน กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตน
และมีนางสาวอุไรชินาการเป็นครูคนแรก
ในวันนั้นแม้จะมีฝนโปรยปลายตลอดทั้งวัน
แต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยม
และปฏิสันถารกับราษฎรที่ไปรอเฝ้ารับเสด็จจนเต็มสนามโรงเรียน
สมัยนั้นไม่มีเต็นท์โรงเรียนก็ทำเป็น ที่กำบังแดดฝน
โดยใช้ทางมะพร้าวเต็มสนามโรงเรียน
ประชาชนก็มาเฝ้ารับเสด็จ
ทั้งสนามโรงเรียนแม้ว่าฝนจะตก

พระองค์ท่านและสมเด็จพระเทพ
ทรงเยี่ยมพระสกนิกร
ในเย็นวันนั้นจนกระทั่งค่ำมืด

จำได้ว่าพระองค์ท่านทรงกางร่มด้วยพระองค์เอง
และเสด็จเยี่ยมพระสกนิกรอย่างทั่วถึง
ท่านก็ ทักทายประชาชนว่า

จะได้มีโรงเรียนแห่งนี้ไว้
เพื่อสอนให้กับลูกหลานชาวจังหวัดนครนายกค่ะ

ทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินสำรวจพื้นที่โครงการสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชน

ซึ่งเขายังจดจำภาพที่ทรงประทับนั่งบริเวณผืนนา

เพื่อสอบถามถึงปัญหาของประชาชนที่ขาดแคลนน้ำ
ตอนนั้นลุงยังเป็นนักการภารโรงอยู่โรงเรียนวัดท่าด่าน
มีอยู่วันหนึ่งอะ แต่ก่อนเขาเรียกครูใหญ่นะ
เดี๋ยวนี้เขาจะเรียกผอ มาบอก มาคุยให้ลุงฟัง
ว่าพระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จมาบ้านเรานะว่างั้น

ท่านเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านจะเสด็จมาหมู่บ้านของเราได้ไง
เพราะว่าหมู่บ้านของเรากันดารน่ะ พอฤดูฝนน้ำก็ท่วม
พอฤดูแล้งมาน้ำจะกินก็ไม่มีอะ
ปรากฏพอถึงวันจริงพระองค์ท่านเสด็จมาจริงๆอะ
พระองค์ท่านก็ นั่งอยู่บนถนนเลยนะไม่มีอะไรรองรับเลยนะ
ท่านถือแผนที่ด้วยนะมีแผนที่มาด้วย
ท่านก็จะถามว่าไอ้แม่น้ำตรงนี้อยู่ตรงไหน
บึงตรงนี้อยู่ตรงไหนอะไรเนี่ยพระองค์ท่านถามหมดท่านรู้หมดอะ
อยู่ในแผนที่ และพระองค์ท่านก็ถามว่าเป็นยังไง
ชาวนาก็บอกว่าแล้งปีนี้แล้งข้าวปลาก็เสียหาย
พระองค์ท่านก็ว่าเออไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมาสร้างเขื่อนให้
ว่างั้นครั้งแรกเลยนะที่ท่านเสด็จมาแล้วพระองค์ท่านนั่งบนถนนน่ะ
ถนนลูกรังอะไม่มีอะไรรองรับเลยนะไม่มีเสือไม่มีอะไรปูอะ
ท่านนั่งกับพื้นเลยคุยกับ ประชาชนพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน
เวลาพระองค์ท่านลุกอะ ท่านจะไม่ปัดตูดนา
ท่านก็ลุกขึ้นแล้วก็ท่านก็ขับรถไปเลย
หลวงรัชกาลที่เก้ามีพระราชดำริให้สร้างเขื่อนขุนด่านปราการชน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งแล้วเสร็จในปี สองพัน
และเสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพัน
ตอนแรกพระองค์ท่านเสด็จมามาสร้างนะ ท่านจะให้สร้างเขื่อน
พระองค์ท่านคงเสด็จมาบ่อยอะพระองค์ท่านบอกต้นไม้ใหญ่ๆอยู่
อยู่ระดับน้ำท่วมไม่มีแล้ว มีแต่ต้นกล้วยป่า
เนี่ยพระองค์ท่านรู้ได้ไงถ้าหากว่าท่านไม่เสด็จมาหลายหนนะ
แต่ท่านไม่ได้มาเป็นทางการ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายตั้งแต่ทรงลงพื้นที่สำรวจ
จนถึงการติดตามความคืบหน้าการสร้างเขื่อนจนแล้วเสร็จ
พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของน้ำว่าน้ำคือบ่อเกิดแห่งชีวิต
หากปราศจากน้ำหรือมีน้ำมากเกินไป ย่อมไม่สามารถทำการเกษตรให้สำเร็จผลได้
เมื่อเขื่อนขุนด่านประการชนสร้างเสร็จก็ช่วยแก้ปัญหาอุทกภัย
ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมาโดยตลอด
รวมทั้งยังช่วยแก้ปัญหาดินเปรี้ยวที่ไม่เหมาะแก่การทำการเกษตร
ในพื้นที่เขื่อนแห่งนี้จึงเป็นเส้นเลือดใหญ่
หล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านในแถบลุ่มน้ำนครนายก
ให้กินดีอยู่ดีมีรายได้เลี้ยงปากท้อง
นับเป็นรอยพระบาทก้าวสำคัญที่ชาวนครนายกจดจำและซาบซึ้งใจมาจนถึงทุกวันนี้
สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกนั้น
ได้นำหลักตามพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
และทฤษฎีใหม่มาปรับประยุกต์ใช้ในพื้นที่
ที่จัดทำโครงการไม้ผลไม้ยืนต้นหายาก
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในจังหวัดนครนายก
นักศึกษาและประชาชนทั่วไป
ได้ใช้เป็นสถานที่ศึกษา
เพื่อนำความรู้ ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย